พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านตัดผมอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
คราวก่อนเรานำเสนอเรื่องของคนคุณลุงท่านหนึ่ง สี่สิบ บาท อ่าไม่มี ตังค์
ช่างตัดผมก็ตัดผมให้ฟรี แถมเงินให้ด้วย ครับ
คราวนี้เป็นสุภาพสตรีค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นช่างตัดผมแล้วก็ตัดผมให้กับหญิงคนหนึ่งนะคะ
ซึ่งคาดว่าเป็นหญิงสติไม่ดีเธอไม่ได้อาบน้ำไม่ได้สระผมไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วค่ะ
เหาเต็มศีรษะเลยค่ะ ครับ

เหาด้วยไข่เหาด้วยนะคะ
เยอะมากจริงเราไม่เคยเห็นแบบเยอะขนาดนี้นะคะ

คือเธอเปิดร้านตัดผมอยู่ที่บ้านโนนจานที่ชัยภูมิ
แล้วเมื่อเช้าวานเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงคือเป็นคนสติไม่ดีนะคะ
ก็เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันมาหาบอกช่วยโกนผมให้หน่อย
คงจะรู้สึกแบบทรมานนะคะช่วยโกนผมให้หน่อย
คือพอเธอเห็น เหาบนศีรษะของผู้หญิงคนนี้ก็เลยเชิญออกมานอกร้าน
ขนลุก เธอก็เลยโกนผมให้เพราะว่าอยากจะช่วย
คือรู้สึกเลยว่าถ้าแบบนี้อยู่บนหัวของใครก็คงจะรู้สึกไม่ดีมากๆนะคะ
ก็ออกไปตัดผมนอกร้านนะคะใช้แบตเตอเลี่ยนไถผมให้
คือพอไถเนี่ยเขาบอกเหาเนี่ยร่วงมาเป็นกองเลย
ไปฟังเสียงของพี่จันกันหน่อยค่ะ
มียายคนนึงบอกเขาให้เขาไปโกนหัวเธอเขาสงสาร
ก็เลยเดินมาเลยเขาก็มาเรียกน้าจัน
โกนหัวให้หน่อยเขาพูดอย่างนี้เลย
ตัดตากแดดนี่แหละ เพราะว่าเห่ามันเยอะไง
กลัวแบบว่าไม่รู้เวลาเวลาเราตัดมันจะกระเด็นไปไหน
แล้วพี่ก็เอาสายยางน่ะฉีดใส่หัวเขา
แล้วก็เอาแชมพูมาให้เขาสระเองไง

เขาบอกว่าไม่มีร้านไหนตัดให้เขาแล้ว

แต่ไม่มีใครทำให้เขาไงพี่สงสารเขาด้วย
ค่ะพี่จันก็โกนผมให้แล้วนะคะ
แล้วก็ยังให้อาบน้ำแล้วหาเสื้อผ้าใหม่มาเปลี่ยนให้ด้วยค่ะ
ก็คงจะรู้สึกสบายตัวมากขึ้นเยอะทีเดียวค่ะ